มาดูเรื่องที่ต้องเฝ้าระแวดระวังกันโดยเฉพาะสาวๆนะคะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเล่นมือถือบางทีเพลินไม่ได้สนใจอะไร

โดนกันไปแล้วนี่นะคะก็เลยมีคนมาโพสต์เตือนภัย
ว่าระวังผู้ชายหื่นย่านเคหะร่มกล้าวมาทำเนียน
ด้านหลังใช้โทรศัพท์แอบถ่ายใต้กระโปรงนี่นะคะ
คลิปนี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
หน้าตึกแถวที่อยู่ป้ายรถเมย์เคหาร่มกล้า
มีผู้หญิงสองคนนี้ค่ะเสื้อม่วงกางเกงกระโปรงดำ
เสื้อแดงที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะเขารอรถเมย์อยู่
ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนนึงคุณผู้ชม
เสื้อสีเทาเนี่ยนะคะเห็นแล้วนะยื่นมือไปแล้วนะคะ
ใต้กระโปรงแต่คือขณะที่เขายื่นโทรศัพท์ไปเนี่ย
ผู้หญิงเขารู้สึกตัวเหมือนมีใครมาอยู่ข้างหลัง
มาอยู่ตรงขาหันไปค่ะผู้ชายเสื้อเทาเขาก็เลยผละ
เดินหนีออกไป พอดีนะนะฮะ
หญิงสาวเสื้อสีม่วงผู้เสียหาย
นำคลิปนี้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมข้อความ
บอกว่าต้องขออนุญาตอ่านตามข้อความที่เธอเขียนเลยแล้วกันคุณผู้ชม
เขียนนะบอกว่าอยู่ดีมีอะไรมาโดนขา
คิดว่าหมามาดมหันไปไม่ใช่หมาแต่เป็นคนชาติหมา
ถ่ายใต้กระโปรงแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ระหว่างที่เดินไปก็หันมามองหน้าแบบไม่ละสายตา
ใครที่พบเห็นบุคคลในภาพช่วยแจ้งด้วยและช่วยกันระมัดระวังให้ดี
นะฮะเธอโพสต์เนี่ยเฟซบุ๊คแบบนี้เลยนะครับ เวลาต่อมาหญิงสาวผู้เสียหาย
ก็นำคลิปผู้ชายที่ก่อเหตุนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความนะคะโพสต์อีกครั้งหนึ่งเธอบอกว่า
งดพาดพิงบุคคลอื่นเช่นภรรยาและลูกของชายโรคจิตคนนี้
เพราะตอนนี้ทราบว่ามีคนไปที่บ้านนั้นเยอะมากจนทำให้เด็กตกใจกลัวกันหมด
ซึ่งเด็กไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและที่สำคัญชายคนนี้

ยังต้องสืบหาตัวเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไป
โอ้โหกลางวันป้ายรถเมย์
ตอนที่เขาก่อเหตุรถตู้ก็จอดอยู่ที่ป้าย

ใครมีเบาะแสก็แจ้งได้นะคะ